ทำไมไม่ไม่แจ้งมาตั้งแต่แรกตอนที่น้องพีพีเสียชีวิตว่า
พ่อที่แท้จริงว่าเอาคุณพ่อ ลูกชายที่อยู่กับ แม่แล้วก็สามีใหม่เนี่ย
น้องเขาตายแล้วนะอย่างเงี้ยตามขั้นตอนตำรวจเขาไม่แจ้งกันเหรอฮะ
ไม่นะครับ เราเราทำการชันสูตรไปมีญาติใกล้ชิดแล้ว ไม่เหรอฮะ
สามีภรรยาหย่ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเน้นคนที่ใกล้ชิดก่อน ครับ
คือตามหลักการนี่คืออย่างนี้เลยคือถ้ามีญาติใกล้ชิดแบบนี้แล้วก็คือจบเลย
ใช่ครับเอาญาติใกล้ชิดก่อน แล้วก็จากปากคำญาติใกล้ชิดก็
ก็ไม่ทำให้น่าสงสัยแต่แต่ยังไงยังไงไอ้การสอบปากคำเก็บไว้
ซึ่งเราเรียกว่าสำนวนชนสูตรเนี่ย เมื่อได้ผลแพทย์มา
เราสามารถที่จะดำเนินการได้ตามกระบวนการผลแพทย์มายี่สิบเจ็ดสิงหา
วันที่หนึ่งเราขอหมายจับแล้วเราจับกลุ่มหมดเลยทั้งหมด
แสดงว่าเราได้เตรียมการมาหมดเรียบร้อยแล้ว ท่านท่านภูมิกับ คุณย่าเขายังเป็นห่วงกังวลว่าจะหลุดคดีหรือเปล่า
ทั้งสองคดีทั้งพีพีทั้งเจ้าขาเนี่ยหลักฐานมันพอไหม
จะเอาได้ถึงไหนบ้างเนี่ย เรื่องหลุดคดีเนี่ยไม่ต้องห่วง ครับ
เพราะหน้าที่ของเราเนี่ยต้องหาพยานทุกอย่าง เราจับกลุ่มไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่ง
จนถึงทุกวันนี้เรายังตามหาพยานที่จะ พอระบุได้ว่าใครเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างชัดเจน ครับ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

ท่านทนายนี่คุยโทรศัพท์กับผมเป็นส่วนตัวเรื่องแนวทางคดีหลายรอบแล้ว
เท่าที่เราจะทำได้ เขาไปแจ้งเรื่องล่วงละเมิดทางเพศอะไร
พวกนี้เพิ่มด้วยก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมฮะ

แจ้งเรียบร้อยแจ้งตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ครับ
ครับอ่าขอบพระคุณครับท่านผู้ กำกับครับ อ่าเพราะ เพราะว่า

ยืนยันยืนยันว่ายังไงคดีนี้ต้องไม่หลุด

ช่วงบ่ายจะพาคุณย่าไปให้ปากคำเพิ่มนะครับท่านภูมิกับช่วงช่วงเย็นนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
ดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น ฉันยังไม่รู้ ถ้าดีๆก็ทำกันไม่ได้แบบนั้น บูลลี่กันอีกแล้วอะ พูดออกไปใครจะเชื่อ เปิดปาก เปิดความจริง เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ